คะวันนี้ที่ได้อ่ามาเป็น พรีเซนเตอร์เนาะ ครับผมก็ อ่าเป็นเกียรติและก็ดีใจมากนะครับ
ที่ตอนนี้นะครับได้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้ว
หรือว่าถ้าเกิดใครอ่าเราจะเปิดขายวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ

มันดีมากเลยครับ คือตั้งแต่หยิบขึ้นมาเนี่ย

ความที่สีดำอะครับแล้วเราจับสัมผัสถนัดมือดูแบบเท่ดูมีพลังดูแบบ ดูดีครับ แล้วตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์
ก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ค่อนข้างเยอะครับผม
เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบชอบเทคโนโลยีอยู่แล้ว
ก็ถ่ายรูปได้สวยมากๆคมชัดทุกรายละเอียดเลยครับผม
ก็ถูกใจตั้งแต่อ่า ตั้งแต่
จับครั้งแรกตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกยันยันเทคโนโลยีข้างในครับผม
รับรองว่าดีมากๆต้องลองให้ได้ครับ

ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถซื้อได้นะครับ
หรือว่าเราจะเปิดขายวันที่ ยี่สิบสอง ทั่วประเทศนะครับ
เท่ สุดๆเลยครับผม
สามนี้ครับผม ได้ถามถึงเรื่องที่เป็นผู้สัตวแ เป็นไงบ้างไปมาแล้ว ครับ อ่า
ก็ได้มีโอกาสรับตำแหน่งทูตสันถวไมตรีครับ

จริงๆแล้วผมไปทำงานที่ญี่ปุ่นมาประมาณสองปีกว่าครับ

แล้วคนก็เขาก็มาในครั้งนี้ครับ
ก็ประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้รู้กันด้วยนะครับ
ว่าตอนนี้ไทยกับญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีแล้ว
แล้วผมก็ได้เดินทางไปทางญี่ปุ่นไปทำงานญี่ปุ่น
ก็ได้เผยแพร่ใน อ่า วัฒนธรรมหรือว่าสิ่งดีๆของไทยให้คนญี่ปุ่นได้รับรู้
แล้วก็มาเผยแพร่ สิ่งดีๆที่ญี่ปุ่นในไทยให้ได้รู้ด้วยครับ
แล้วอย่างนี้จะมี ผลงานหรืออะไรยัง ไงไหมคะ เออจะมีผลงานหรืออะไรยังไงให้เห็นนะ ตำแหน่ง ดูยิ่งใหญ่มากเลยครับ ครับ ก็ได้มีผลงานก็มีเรื่อยๆอยู่แล้ว

ผมแต่ว่าต้องดูว่าเป็นแบบอะไรยังไงครับ
ก็รอ ครับ ครับก็เป็นเกียรติกับผม ตำแหน่งยูยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ ดูเป็นเกียรติมาก
ครับผมก็ถือว่าดีใจที่ที่ทางผู้ใหญ่เขาอ่าได้มองเห็น
เขาได้บ้างในการแบบประชาสัมพันธ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ
ที่ไทยและญี่ปุ่น แต่ถ้าเป็นผลงานที่เป็นโปรเจกต์เป็นซีรีส์เป็นอะไร อย่างงี้ก็ต้องรอแบบ เออเป็นอะไรอย่างงี้ก็อันนั้นก็เป็นเป็นงานที่ที่ได้มีโอกาสไปทำมาครับ เป็นยังไงบ้างคะ กระแส กระแสเป็นไงที่นู่น ก็ดีนะครับผมก็
ก็ได้มีโอกาสทำงานซีรีส์ด้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็ได้ไปถ่ายหนังสั้นด้วย
อย่างซีรีส์มา on ที่เมืองไทยแล้ว

จำหน้าไม่ได้ แอบ ไม่รู้ ทำไมไม่

ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครับ คือมันก็แปลกใหม่แบบที่ผมไม่ค่อยได้ทำมาก่อนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พูดภาษาญี่ปุ่นด้วย ถ่ายที่ญี่ปุ่น แล้วก็แต่งตัวแบบญี่ปุ่นด้วย ผมก็เลยแบบว่าแอบแบบแปลกๆนิดนึง แต่ว่าก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ

เขาก็บอกว่าโอ้โหผมแบบเป็นแบบว่าผมอะไรอย่างเงี้ยครับแปลกๆ
ลกๆ เออ ครับ เขินไหมคะ เขินไหม

แบบคือมันเป็นในการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาแบบสร้างมาเป็นการ์ตูน

บ้าง มันมุ้งมิ้งมากเลย ก็

เพราะว่าด้วยความที่แบบสนิทกันอยู่แล้วแล้วก็แบบปกติอยู่แล้วครับ

แต่ว่าพอเริ่มเห็นในโซเชียลอะครับ

ผมก็เลยแบบเออโอ้โหมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย คือเรา

ครับ คือเราตกใจไหมมันออกตะลุยกองถ่าย
ก็มาเป็นกระแสโซเชียลเลย

คือเราไม่รู้ว่าช่วงนี้เป็นยังไงอะไร

คิด ไหมว่าจะติดเทรนด์ทวิตเตอร์ขนาดนั้นหลังจาก นั้นคือมีคนมาแซวเยอะเลย

ครับผมไม่คิดไม่คิด มีการไปขุดรูปสมัยเราเล่นซีรีส์ด้วยกัน

ไม่มีอะไร

โอเคไหม ก็ ก็ก็แล้วแต่ครับผมไม่
เพราะว่ายังไงยังไงก็เป็นแบบพี่น้องกันอยู่แล้วอะไร

ว่าแบบทั้งแก๊งก็เล่นกันอะไรเงี้ย

ไอพ่นอะไร ก็โอเคครับ ล่าสุดเหมือนแบบแฟนคลับเกรทบอยเขาออกมาบอกว่าเอ้ยเจมส์จะมาแย่งพี่เกรทไปจากบอยด้วยอะไรอย่างเงี้ย จากจาก
เกตบอยกอยใจใช่ไหม ครับ ก็ ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเกตเจมอะไร อะไรสักอย่างไงครับ เออ มันก็ตอบย้ำว่าแบบเราดูมุ้งมิ้งจังอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเราเป็นคนมุ้งมิ้งอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้

เขาตัดช่วงช่วงหนึ่งมาที่ออกมา

จะมีผลงานอะไรด้วยกันไหมครับ อ่า

มีอะไรไหมคะ แบบนี้เหรอ
อะไรอะ อ่าไปขึ้นมาใหม่ เอาใหม่ replay replay ใหม่ อะอะอะอะเรื่องแฟน

ก็น่าจะเป็นช่วงเดือนกรกฎาครับผม

จริงๆมีเดือน สิ้นเดือนนี้ ตอนแรกก็จะมีเดือนนี้ครับ
ใช่แต่ว่าด้วยความที่ยังไม่ลงตัวอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับก็เลยเลื่อนไป
เป็นครั้งแรกครับผมที่ได้ไป เป็นไงบ้างคะตื่นเต้นขนาดไหนที่แบบ ก็พยายามเตรียมเตรียมอะไรแบบ

ครับก็เป็นเพลงแบบเพลงฝั่งอีสานอะไรเงี้ยอย่างครั้งที่แล้วที่ ที่เลื่อนนี่ แบบมันเสียหายอะไรยังไงบ้างแล้วแตกต่างจาก

ก็มีทีมช่วยกันคิดนะครับแล้วผมก็ออกความคิดว่าแบบไปที่ที่หนึ่งก็ต้องไปให้ถึงอะไรเงี้ยครับ
เพลงที่ใช้หรือว่าวิธีการเล่นก็ต้องพยายามให้ แบบ คล้ายคลึงกับสิ่ง ที่เขาเป็น อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้ว เปลี่ยนหมายเลขเอ แปดสิบสาม
ถึงเพลงอีสานเพลงภาษาลาว อะไรเงี้ย เขามีภาษา ก็ ใช่
พยายามท่องเนื้อเพลงและจำเนื้อเพลงอยู่ อันนี้ที่ต้องเลื่อนมันเกี่ยวกับเรื่องคิวของเราด้วยไหมคะ
ไม่ได้เกี่ยวครับผมมีเรื่องแบบเรื่องไม่ค่อยลง

ส่วนใหญ่การ์ดคือเป็นทางอีกประเทศจัดให้ไม่ใช่

ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่อะครับที่เขาจัดให้อะไรเงี้ย

แต่เราได้คุยกันรู้เรื่องด้วย
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ได้ไหมลูก
ที่ไปยังไงใจเธอก็คงไม่เปลี่ยนที่อยากไป เตรียมใจฉันในทุกคนใจ
เธอเก็บของเธอไปไม่ไหว

ทำยังไง มีใครช่วยบอกฉันหน่อย
จะบอกว่าเสียใจที่ทำไปไม่
ไม่ต้องการทำร้ายให้ฉันต้องเจ็บ
จะเข้าใจ

ว่าเคยรักฉันมากเท่าไรและเธอ
เพื่อนก่อนถึงเธอไฟ
Baby baby เธอเธอคิด
เธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย

เธอจะรักฉัน
เธอนั้นไหม
แล้วนี้เธอมีอะไรที่เธอกันบ้างใช่ไหม

จำได้ไหม วันที่เราเคย
คำมันสัญญาเธอจริงใจ
คู่เราเข้าใจ
แต่วันนี้ฉันมีอะไรที่เธอปิดบัง

หรือยังไงอยากให้เฝ้าเตรียมจะไปแล้วเธอ

ถ้าเธอคิดว่า

ใจเราอย่าใครใครใคร
ทำให้ฉันหวั่นไหวทุกที่เกิด
จะคิดว่าเธอจะรัก
ฉันทำไม พูดทำไม
Oh.
จะคิดจะไป จะพูด
เท่าไร อ่อนวอนเท่าไรแล้ว
เธอไป จะไม่ขออะไร
จะไม่ง้อต่อไป ถ้าเธอ
สุดใจไม่ต้องพูดอะไร ขอบคุณทุกคนมากครับ

ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง